เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ ตำรวจทหารและฝ่ายปกครอง
สนที่กำลังกันนะคะเข้าปฏิบัติการ
ผลปรากฏว่าพบอาวุธสงครามและเครื่องกระสุนปืนเป็นจำนวนมากนะคะ
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะจากคุณภาพิมลคลังโรจน์ศักดาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากจังหวัดนครปฐมค่ะ เชิญค่ะ
ในการเปิดปฏิบัติการนครปฐมล่มเย็นนะคะครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่สามค่ะ
ที่พลตำรวจเอกศีวรารังศิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้น
มีการลงพื้นที่ในจังหวัดนครปฐมนะคะซึ่งจากการจู่โจมตรวจค้นทั้งสิบสองจุดนั้น
ก็พบอาวุธสงครามรวมไปถึงสัตว์ป่าสัตว์ป่าคุ้มครองนะคะ
หลายรายการด้วยกันและณเวลานี้ค่ะ
ทางพลตำรวจเอกศีวรารังศิพรามนกุล ก็ยังกำลังเข้าตรวจค้น
ภายในบ้านของบุคคลสำคัญของจังหวัดนครปฐมนะคะ
คือบ้านของคุณพระเดิมชัยสะสมทรัพย์ค่ะ
อดีตรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงแรงงานนะคะ
โดยพื้นที่บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านถือว่าเป็นบ้านกงศรี
ของทางด้านตระกูลสะสมทรัพย์เลยนะคะ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นก็ได้มีการพบอาวุธปืนนะคะ
ทั้งสิ้นนะคะจำนวนหกกระบอกค่ะซึ่งเป็นปืนขนาดจุด
โดยณเวลานี้นะคะก็ได้มีการตรวจสอบรายละเอียด
เกี่ยวกับบัญชีการครอบครองและก็จดทะเบียนการถือครองปืนนะคะ
ว่าถูกต้องหรือไม่ค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะก่อนหน้านี้ทางพลตำรวจเอกศีวราก็ได้มีการเข้าไปตรวจสอบภายในบ้านของ
คุณอนุชาสะสมทรัพย์เป็นที่เรียบร้อยนะคะก่อนที่จะเดินทางออกมา
เพื่อพูดคุยรายละเอียดของการดำเนินคดีในครั้งนี้ค่ะ
และณเวลานี้นะคะสิ่งที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือคุณพระเดิมชัยสะสมทรัพย์ค่ะ
กำลังนั่งดูนะคะการทำงานของเจ้าหน้าที่ค่ะ
และก่อนหน้านี้นะคะทางคนตำรวจเอกศีวรานั้นก็ยังได้มีการเข้าตรวจค้นที่ภายใน
บริษัทรับเหมาก่อสร้างห้างหุ้นส่วนจำกัดสโชคอนัญชัยในตำบลบางแก้วฟ้า
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ
ซึ่งในจุดนั้นนะคะทางตำรวจนั้นได้มีการพบอาวุธสงครามแปดกระบอก
และอาวุธปืนสั้นสิบสี่กระบอกพร้อมเครื่องกระสุนนะคะที่มีสภาพพร้อมใช้งาน
โดยของกลางทั้งหมดนะคะเป็นของนายชำนาญนัดสูงวงกำนันตำบลบางแก้วฟ้าอายุ สามสิบแปด ปี
และนายบุญส่งนัดสูงวงอายุห้าสิบเก้าปีซึ่งเป็นสจเขตนครชัยศรีนะคะซึ่งเป็นบิดาของนายชำนาญค่ะ
ซึ่งจุดนั้นนะคะจากการตรวจสอบก็พบข้อมูลนะคะว่าเป็นจุดที่ตั้งของซุ้มมือปืนค่ะ
ทางตำรวจนั้นจึงได้มีการนำกำลังเข้าตรวจค้นค่ะ
และจากปฏิบัติการในการเข้าตรวจค้นนะคะตามปฏิบัติการนครปฐมล่มเย็นครั้งนี้นะคะ
ของกลางทั้งหมดรวมถึงผู้ต้องหาที่ทางพลตำรวจเอกศีวราและก็คณะทำงานนั้นได้มีการจับกุมได้
ก็จะนำไปรวบรวมไว้ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดแล้วก็จะมีการแถลงข่าวความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ภาพิมลคังโรศักดาข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดนครปฐม